อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
ใส่เสื้อกันฝนรอเลยเพราะเดี๋ยวก็ฝนตกลงมาแล้วนะคะ
และยิ่งช่วงนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีประกาศออกมานะคะ
ในเรื่องของสภาพอากาศว่าฤดูฝนเนี่ยนะคะ
ก็จะเกิดขึ้นในช่วงของปลายสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนี้เอง
ดังนั้นตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยค่ะฝนจะตกพื้นที่ไหนอย่างไร
จะได้เตรียมความพร้อมกันดูแล้วนะคะแล้วจะมีลักษณะของคลื่นลมค่ะ
เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดขึ้นฝั่งมีกำลังแรงมากขึ้น
ส่งผลให้ทั่วประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้น
ขณะเดียวกันมีห่อมความร้อนอยู่ตอนกลางของประเทศด้วย
จึงทำให้มีฝนตกกระจายนะคะหนักเบาสลับกันไปแต่ละพื้นที่
แต่ต้องเน้นยำภาคใต้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือการท่องเที่ยวหรือว่าการทำการเกษตร
ต้องระมัดระวังฝนฟ้าที่จะตกลงมาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคลื่นโดยรวมนั้นก็ถือว่ายังสงบดีค่ะ

ภาพรวมเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกัน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้า
คะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำ
ไม่ควรตากพืชผลการเกษตรข้ามคืน

และไม่ควรปล่อยสัตว์เลี้ยงในที่โล่งแจ้ง
ขณะที่เกิดฝนตกหนักเพราะอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้นะคะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนเกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำ

ค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรงป้องกันลมพัด
และระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนระบาดด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้น
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

คลื่นในทะเลสูงประมาณสองเมตร
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ
ส่วนเกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำ

และระมัดระวังโรคเชื้อราในยางพาราด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านฤดูการจากร้อนมาฝน

สิ่งที่เจอก็คือฝนรับฤดูฝนนั่นเอง
มัดระวังเรื่องการเดินทางและดูแลสุขภาพด้วย